คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่เรื่องราวคนในวงการบันเทิงบ้างดีกว่า
โดนวิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตาทรงผมสูงต่ำดำขาว
คุณผู้ชมค่ะคนดังเนี่ยเจอวิจารณ์มาหมดแล้วนะคะ
วันนี้เรามีตัวอย่างคุณเจนนี่มา
ฝากกันเจนนี่อรพัฒน์ณป้อมเพชรนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคนดังอย่างสาวเจนนี่เนี่ยโดนมากับตัวเหมือนกัน

ไม่ว่าจะแต่งตัวยังไงโพสต์ท่าแบบไหนโชว์สัดส่วน
ก็มักจะโดนชาวเน็ตวิจารณ์ตามมาว่า
เจนนี่เธอผอมเกินไปหรือเปล่า
ฉันว่ากระดูกเห็นหายปลาร้ามันเยอะเกินไปแล้วนะ
เพราะบางรูปหลายคนก็เป็นห่วงอะไรอย่างนี้
ลามไปถึงเป็นดาราคลั่งผอมหรือเปล่าเธอเนี่ย

ซึ่งเรื่องนี้สาวเจนนี่บอกว่าปล่อยผ่านค่ะ

รู้แค่ว่าสุขภาพตัวเองมันแข็งแรงนะ
แล้วก็ชีวิตเนี่ยก็มีความสุขค่ะทุกอย่างมันก็จบแล้วค่ะ
จริงมันก็เป็นเรื่องปกติอะเนาะ
อ้วนก็นั่นหอมก็นั่นอ้วนก็นั่นหอมก็นั่น

จริงก็ เอาที่สะดวกใจทุกคนเลยค่ะ

มาเยอะแล้ว อันนี้

แม่ว่าแม่มีโล่แข็งแกร่งมาก
ไม่ใช่ว่าไม่แบบรู้สึกอะไรแต่เรารู้สึกว่าต้องการอะไรอะ
เจนก็โอเคดีอะไรอย่างนี้มีความสุขดี
ว่าทุกคนรู้หมดว่าชีวิตเรากำลังทำอะไรอยู่
แล้วก็รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรมีความสุขแบบไหน

แม่เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
เขากินอิ่มนอนหลับนะคะแล้วก็ดูแลรูปร่างด้วย
จริงไงที่พลอยไปเจอกับพี่ออนไปเจอสวยมาก

นี่นี่นี่คุณเธอนี่นะคะ

ใช่เดี๋ยวโฆษณาของเธอเนี่ยนะก็จะได้ไปฉายในประเทศต่าง
ถือว่าเป็นคนเดียวคนแรกของประเทศไทยอันนี้น่าภูมิใจ
ดูอาหารการกินแต่ละอย่างที่เขาเลือกรับประทานเนาะ